คุณผู้ชมค่ะให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะ
ผู้ปกครองเด็กนำมาโพสต์เอาไว้ค่ะ

ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับลูกหลานของคุณ
คุณจะเรียกค่าเสียหายกันยังไงดี

เดินออกมาจากห้องเอากล่องนมไปทิ้งที่ถังขยะหน้าห้อง
แต่มือน้องยังเกาะอยู่ที่ขอบประตู อยู่ ครับ
ประตูปิดปั้งน้องสะดุ้งเลยนะคะแล้วภาพอีกมุมหนึ่งคือด้านในห้องคนที่ปิดประตูคือคุณครู เหตุการณ์นี้คือน้องเขานิ้วขาดนะคะประเด็นคือนิ้วขาดเลยนะคะ นี่ค่ะ ผู้ปกครองที่โพสต์บอกว่า ครับ

ครูโทรไปบอกว่าอ๋อลมพัด

ประตูมันเลยปิดไปหนีบนิ้วน้อง
พาน้องไปทำแผลที่โรงพยาบาล

ก็เลยรู้ความจริงว่าครูแหละเป็นคนปิดประตู

คือจังหวะที่เด็กยืนอยู่ข้างหน้าแล้วจะมีจังหวะหนึ่งที่สะดุ้งปึ้งน่ะ
ใช่ค่ะ เนี่ยเดี๋ยวค่อยดู

ครูไม่โทรไปถามเลยว่าน้องเป็นยังไงบ้าง

เหมือนกับหมอนัดไปทำแผลที่โรงพยาบาล

ทีนี้ค่ะผู้ปกครองเขาโพสต์เขาก็บอกว่าเขาก็อยากถามตามความเหมาะสมนะว่าแบบนี้จะเยียวยากันยังไงดีนะคะ
ทั้งเรื่องของจิตใจเด็ก ทั้งเนี่ยนิ้วของน้องอะขาดไป นิ้วขาดแบบนี้ผู้ปกครองเขาบอกว่ามันหมดอนาคตการทำงานหลายอย่างนะ
เป็นทหารตำรวจอะ ถือว่าร่างกายไม่สมบูรณ์นะคะ เนี่ยค่ะคือผู้ปกครองบอกว่าไม่ได้หวังผลทางธุรกิจ ครับ อ่าใช่ฮะ
แต่นี่คือสิ่งที่ทางครูควรจะเยียวยาทั้งสภาพจิตใจน้องทั้งครอบครัว
ตอนนี้เด็กสภาพจิตใจแย่มากนะคะหวาดกลัวหวาดภาวะไปหมดนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณแม่ของน้องนะคะคุณแม่พิมยาดารุโซอายุสามสิบเจ็ดปี
บอกว่าน้องเนี่ยอายุแค่สามขวบนะคะชื่อว่าน้องเอเคเอาคลิปนี้ไปแจ้งความแล้ว
แม่บอกนี่ค่ะสพเมืองเชียงรายนะคะครับ
แล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้นะคะยี่สิบแปดสิงหาคมที่ผ่านมา
ช่วงพักกลางวันน้องเอเคลูกชายเรียนอยู่ชั้นเตรียมอนุบาลเองนะคะ
กำลังจะนอนกลางวัน ครูในห้องบอกให้น้องเอเคเอากล่องนมไปทิ้งที่ถังขยะหน้าห้อง
พอน้องออกมาทิ้งปุ๊บครูคนนี้ปิดประตูเฉยเลย
ปิดโดยไม่รู้ว่ามือของน้องเนี่ยเกาะอยู่ที่ขอบประตู ครับ
หนีบปลายนิ้วมือซ้ายนิ้วขาดเลยนะคะแบบนี้นะคะลักษณะ
ก็พาไปโรงพยาบาลแต่หลังเกิดเหตุครูกลับบอกแม่ว่า
ลมพัดประตูประตูก็เลยปิดไปหนีบนิ้วน้อง
เขาบอกว่าลมพัดประตูค่ะ เขาบอกว่าลมพัดประตูค่ะ
แล้วก็แม่ก็เลยไม่อ๋อลมพัดประตูเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ก็ยังเอก
ใจอยู่ว่าเอ๊ะวันนั้นมันไม่มีลมเลย
มันอากาศร้อนมากวันนั้นมันจะลงได้ยังไงและอีกอย่างเอ่อ
ประตูที่โรงเรียนมันเปิดเข้าอะค่ะคือมันจะลมพับมาจากข้างใน
อะไรอย่างนี้ค่ะมันเป็นไปไม่ได้
เรามาเห็นสภาพนิ้วลูกเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วมันนิ้วลูกขาดขนาดเนี้ย
มันมันไม่ใช่แค่ลมแล้วมันมันผิดผิดวิสัยอะค่ะ
เราก็เลยขอดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่าครูเป็นคนปิดประตู
แล้วน้องกำลังกำลังช่วยครูกางมุ้งแล้วก็ครูก็ใช้ให้น้องเนี่ย
เอากล่องลงไปทิ้งหน้าห้องแล้วจังหวะที่น้องเอาเอากล่องลงไปทิ้งหน้าห้องเนี่ย
ครูคนที่ใช้เนี่ยเขาก็รีบไปปิดประตูถามว่ารีบไปปิดประตูทำไม
จริงจริงต้องรีบไปเปิดประตูแล้วให้ดูว่าอ๋อทิ้งเสร็จหรือยังลูกอะ
กลับเข้ามาในห้องนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อของน้องนี่เป็นชาวฝรั่งเศสนะฮะ
คุณแม่ก็โทรไปบอกแล้วเพราะว่าตอนนี้อยู่ฝรั่งเศสนะครับ
ติดสถานการณ์โควิดสิบเก้าด้วยยังกลับไทยไม่ได้นะครับ
แต่ว่าพ่อกับแม่ก็คุยกันแล้วนะครับว่าโรงเรียนต้องรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เรียกค่าเสียหายไปสี่แสนบาทนะครับเพราะว่าต้องทำศัลยกรรมนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องของนิ้วมือนะครับทางโรงเรียนต่อรองบอกว่าขอจ่ายแสนเดียว
ค่ะนะฮะเจรจากันใหม่นะฮะทางผู้ปกครองก็อ้าวงั้นลดให้เหลือสามแสนห้า
ให้แบ่งจ่ายสองงวด ทางโรงเรียนบอกว่าถ้าอย่างนั้น
จากแสนนึงงั้นเพิ่มให้ที่สองแสนก็แล้วกัน เอาเป็นว่ายังตกลงกันไม่ได้ครับ ค่ะ
เราก็เรียกในราคาที่สมเหตุสมผลเราไม่ได้เรียกในราคาที่สูงที่ คือเอาง่ายไม่ไม่ได้เรียกเอารวย
คือเอาเรียกเรียกเพื่อเอาเก็บไว้ให้น้องไปศัลยกรรมในอนาคตเท่านั้นเอง
โรงเรียนวันนี้ก็ออกจดหมายชี้แจงนะครับบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
เนื่องจากครูผู้ช่วยที่ปรากฏในคลิปที่ปิดประตูเนี่ย
ไม่รู้ว่าเด็กจับขอบประตูอยู่ข้างนอก
ก็ถือว่าเป็นการประมาทเลินเล่อนี่ทางโรงเรียนบอกอย่างนี้เลยนะ
ทางโรงเรียนก็ย้ายครูผู้ช่วยคนนี้ไปทำหน้าที่ธุรการนะครับ
จะมีมาตรการลงโทษต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องการรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทางโรงเรียนบอกว่า

แล้วตอนนี้ก็กำลังเจรจาเพิ่มเติมกันอยู่นะครับ
วันนี้เราไปที่โรงเรียนที่เกิดเหตุนะครับ
ได้คุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับท่านผู้ชมครับ
บอกว่าทางโรงเรียนก็ไม่ได้เมินเฉยเพิกเฉยนะครับ
ได้เยียวยานะครับและจะดูแลอย่างเต็มที่
นี้นะคะแต่ว่า เราติดต่อกันไม่ได้นะคะจากที่ผู้ปกครองไลน์มาถามเราก็โทรกลับเขาไม่รับนะคะคุณดีก็เลยไลน์ไปก็คือไม่ไม่ได้ยังไม่ได้คุยกันนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ เห็นได้ข่าวว่าทางผู้ปกครองได้ไป
แจ้งความไว้ นะซึ่งตามจริงแล้วเรายังไม่ได้คุยกัน นะคะ
ว่าเราจะตกลงเราจะชำระค่าเสียหายอยู่ที่เท่าไหร่
ในขณะที่เด็กเขาเกิดอุบัติเหตุแล้ว
คุณครูอยู่ด้านในเด็กอยู่ด้านนอก
ซึ่งคุณครูเขาไม่มีเจตนาที่จะ ทำร้ายเด็กเพราะว่าคุณครูเขาไม่ทราบ
แต่คุณแม่ของน้องบอกว่าตอนแรกก็บอกว่าลมพัดเลย
ถึงมาเห็นหลักฐานนะกล้องวงจรปิดนะครับ
บอกว่ากำลังรวบรวมพยานหลักฐานอยู่นะครับ

แล้วก็จะให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยมาเจรจากันอีกครั้งหนึ่งก่อน